หนึ่งเรื่องคุณโทนี่ลากแก่นนะคะวันเลือกตั้งดันโพสต์ภาพนี้ค่ะ

ก็บอกว่าสำหรับกรณีนี้ไม่เข้าข่ายมีความผิด

คือยังไม่ได้เปิดออกนะคะแล้วก็ยังไม่มีเครื่องหมายกากบาท
ในบัตรลงคะแนนเสียงแต่อย่างใดนะคะแฟนๆของโทนี่ก็โล่งอกโล่งใจกันไปนะคะ
อย่างที่รู้กันเนาะเวลาเข้าในพื้นที่ของครูหาเลือกตั้งเนี่ยก็
ไม่ควรจะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายภาพหรือว่าอะไรแล้วนะคะ
แม้ว่าในครั้งนี้คือที่รอดมาได้
ไม่โดนไม่โดนในเรื่องของผิดกฎหมาย
เพราะว่ามันไม่ได้เห็นในเรื่องของกากบาทนั่นเอง

คุณผู้ชมดูไว้ก็ไม่ควรทำแล้วกัน
เพราะว่าเร็วนี้เดี๋ยวจะมีผู้ว่ากรุงเทพมหานครอีกครั้งหนึ่งนะคะ